เอามาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมที่นราธิวาสกับเหตุ สะเทือนขวัญที่มีชาวบ้านเนี่ยไปเจอนะคะ โอ้
ศพถูกยัดอยู่ท้ายรถแล้วรถก็จมน้ำ อ่าสามเจอสามในนี้แล้วไปเจออีกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง
ในอีกจุดใกล้ใกล้กันนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะก็กำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อที่จะตามล่าตัวคนร้ายนะคะ
วันนี้มีการไปค้นในอีกหลายจุดเลยทีเดียวค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
วันนี้ก็ไปประชุมคณะทำงานเร่งรัดให้หาพยาหลักฐานในคดีนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญขณะที่ตำรวจสพบูเกตา
ทีมประดำน้ำกู้ภัยแว้งและกู้ภัยสุไหงโกลก
วันนี้ลงงมหาหลักฐานในบึงจือแรค่ะ
ตรงจุดที่พบผู้เสียชีวิตสามราย
ที่ถูกฆ่าแล้วยัดศพเอาไว้ท้ายรถนี่แหละ
ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมก็งมกันกว่าหนึ่งชั่วโมง
ลักษณะคล้ายกับมีเซ็นเซอร์บางอย่าง
แล้วก็ไปเจอถุงปุ๋ยที่บรรจุสิ่งของบางอย่าง
ก็ได้เป็นหลักฐานตรงนี้เพิ่มเติมไปนะคะ
ขณะที่ภูมิกับสภ.บูเกตาบอกว่า
คดีนี้ตำรวจต้องเร่งค้นหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่ายิ่งนานหลักฐานสำคัญอาจจะหายไปได้
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะยังมีพยานหลักฐานสำคัญหลงเหลืออยู่ค่ะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่าตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนนั้น
เป็นการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยตามพรบออาวุธปืนมาสอบถามเท่านั้น
รับว่าตอนนี้มีเป้าหมายหลายราย
ที่ต้องคุมตัวมาสักถามเพื่อขยายผลในคดีค่ะ
อย่างกล้องวงจรปิดเส้นทางหลบหนีแล้วก็เส้นทางหลัง ก็เรายัง
เราก็ยังไม่ไม่ตรวจสอบยังไม่หมด
ตรวจสอบยังไม่หมดเราต้องตรวจสอบอีก

มันมีหลายเส้นทางเพราะฉะนั้นมันก็ต้องตรวจสอบกัน
ครบอะครับแต่ก็คือพอมีบ้างแล้ว

มันยังมีหลายคนนะที่เราสงสัยอยู่
ก็ต้องต้องว่าไปตามกฎหมายอาจจะต้องใช้กฎหมายพิเศษ
ตำรวจก็ไปตรวจค้นหลายจุดเลยค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือตรงบ่อเลี้ยงปลา

ซึ่งบ้านหลังนี้ถูกระบุว่าเป็นบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
เป็นชายอายุ สี่สิบสาม ปีที่ถูกเชิญตัวไปสอบปากคำเมื่อวานนี้นะคะ
เขาคาดว่าจุดนี้คนร้ายเป็นจุดที่คนร้ายก่อเหตุ
แล้วก็เอาร่างผู้เสียชีวิตไปอำพางศพนะคะ

บ้านหลังนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปค้นนะคะ
สิ่งที่พบก็คือเสื้อยืดมีฮูตแล้วเสื้อเปื้อนเลือดด้วยนะคะ

มีร่องรอยการเผาทำลายโทรศัพท์มือถือค่ะ
นี่คือจุดที่ตำรวจไปตรวจค้นแล้วก็ไปเจอสิ่งผิดปกติในบ้านนะคะ
ขณะที่ชุดสืบสวนสพแว้งไปอีกหลังนึงค่ะ

เชิญตัวผู้ชายสองคนอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ปีคนหนึ่ง
ก็มาสอบถามที่สพแว้งนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับครอบครัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
ซึ่งบอกว่าเมื่อวานมีการเชิญคนในครอบครัวไปหนึ่งคน
เพราะว่าพบปืนในบ้านวันนี้ก็มาเชิญไปอีกสอง
และยืนยันว่าวันเกิดเหตุทั้งสองคนมีพยานบุคคล
ที่ยืนยันได้ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะว่าคนหนึ่งอยู่กับภรรยาตลอด

ส่วนอีกคนนึงก็อยู่ในสวนยางค่ะ